ราชธานีตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมดีขึ้นตามลำดับ
บางพื้นที่เนี่ยประชาชนสามารถกลับเข้าไปดูแลบ้านเรือนทำความสะอาดทำความสะอาด

แต่ว่าผลกระทบที่มันเกิดขึ้นริมตลิ่งแม่น้ำมูล
ก็คือดินถล่มดินซุดเพราะว่าช่วงนั้นน้ำมันสูงไง
หลังจากนั้นพอน้ำมันไปดินเนี่ยมันอุ้มน้ำมาก

ใช่ค่ะซึ่งทำให้เกิดเหตุการณ์
ดินริมตลิ่งซุดความยาวสองร้อยเมตร
ภาพความเสียหายเป็นแบบที่คุณผู้ชมเห็น
แต่เขาบอกว่ามันมีจุดหนึ่งระทึกมากเฉียดฉิวมาก
เป็นจุดที่ประชาชนเอาอาหารไปให้ปลาวังมัชชาค่ะ
และช่วงนั้นดินถล่มลงพอดีนะคะ
ประชาชนวิ่งหนีตายกันขึ้นมา

ลั่นเมื่อกี้ ลั่นแล้วเสียงแมวกระโดดวะ

ลงแล้วกำลังลง ถอยถอยออก

จากหลังคาเขาจากหลังคา

นี่ค่ะจุดนี้นะคะเป็นจุดที่เรียกว่าแพร่ให้อาหารปลาริมแม่น้ำมูล
อยู่ภายในวัดบ้านท่ากกแห่ตะบนจรแมอำเภอเมือง

นอกจากนี้ยังไม่พอนะคะจุดใกล้กัน
สถานีวัดน้ำค่ะของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ยค่ะ
นี่เอ็นแล้วนะเดี๋ยวสักพักมันจะถล่มพังลงมาเลยเนี่ยนะคะ
จุดนี้อยู่ไม่ห่างจากจุดแรกคือเป็นจุดที่อยู่ใกล้กัน
มันโดนผลกระทบจากดินซุดเช่นเดียวกันนะคะพังถล่มลงมาเลย
ผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาเล่าว่าช่วงนั้นกำลังยืนอยู่บนฟุตบาทของพนังกั้นตลิ่งอยู่ข้างวัด
เขาสังเกตเห็นรอยแยกบริเวณพื้นแล้วเขาก็บอกพื้นมันเริ่มสั่น
ตะโกนบอกคนที่กำลังจะเดินลงไปในแพร่ให้อาหารปลาซึ่งอยู่ติดกัน
ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวแพร่มันจะถล่มเขาบอกแบบนี้แล้วเขา
แล้วมันก็เป็นไปตามที่เขาพูดจริงนะคะ
เฉียดฉิวมากคนวิ่งขึ้นมาได้ทันก่อนที่แพร่จะซุดลงไปในน้ำค่ะ
คือคือมันเดินมามันเหมือนมันเหมือนตอนนั้นตรงตรงที่ระหว่างรอยต่อเนี่ยมันแยกจากกัน
พอดีมันมีการไฟฟ้าประมาณสิบท่านกำลังคุยกันอยู่
ผมร้องตะโกนบอกให้มาให้ขึ้นมาเพราะว่าดินมันกำลังสไลด์ลง
พอดีเขาขึ้นมาดินสไลด์ลงพอดี สไลด์ลงไป
มันก็สไลด์จากจากฝั่งนี้แหละไปหมดเลย
ก็ไปรวมทั้งหน่วยวัดน้ำของเบิร์นมันก็ไป
จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมจนได้มีการสร้างเขื่อนกี่ปีแล้วเนี่ย
ก็น่าจะประมาณเจ็ดแปดปีได้ไหม
คือจุดนี้คือริมตลิ่งของวัดบ้านท่ากกแห่มันเกิดขึ้นในช่วงกลางวัน
ประชาชนยังเห็นยังมีคนสังเกตได้ยังสามารถวิ่งหนีได้
แต่มีอีกหนึ่งจุดค่ะมันเกิดขึ้นช่วงกลางคืน
คุณเมื่อคืนที่ผ่านมาอันนี้อันตรายนะคะ
เป็นการรายงานข่าวออกมานะคะว่าเกิดเหตุดินสไลด์ที่ริมตลิ่งหมู่บ้านครูสว่าง
ตำบลหนองกินเพลและบ้านหาดสวนยาตำบลคำน้ำแซ่บ
อำเภอวรินชำราบนะคะ ดินสไลด์เนี่ยเกิดขึ้นกลางดึกค่ะ มีประชา
มีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายบางส่วนคือเสียหายไปหนึ่งหลัง
แต่ว่าเจ้าของบ้านเขากลัวว่าถ้าเกิดดินซุดตัวแบบนี้ขึ้นมาอีก
จะทำให้บ้านเรือนซึ่งตั้งอยู่ที่จุดดินซุดตัวได้รับความเสียหายเพิ่มเติมนะคะ
ซุดแบบนี้เลยแล้วเกิดขึ้นช่วงกลางคืน
หลังเกิดเหตุแบบนี้ค่ะระดับน้ำในแม่น้ำมูลลดลงอย่างรวดเร็ว
ซึ่งนายสริทวิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี
โยธาธิการจังหวัดเข้าไปตรวจสอบนะคะ
เพื่อนำความเสียหายเข้าสู่ที่ประชุมต่อไป
แล้วก็จะได้จัดสรรงบประมาณเข้ามาซ่อมแซมให้

สิ่งก่อสร้างของประชาชนบ้านเรือนประชาชนและศาสนสถาน
ก็คือวัดที่มีความเสียหายก็คือวัดบ้านท่ากกแห่เนี่ย
ได้รับการเยียวยาต่อไปนะคะ อันตรายนะคะ